คุณผู้ชมครับนอกจากนี้ผู้สื่อข่าวของเรายังได้มีการไปพูดคุยกับนักวิชาการ
ถึงเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่ที่รัฐบาลออกมานั้น
ส่วนใหญ่ก็บอกว่าเป็นเรื่องที่ดีครับรัฐบาลเดินมาถูกทางแล้ว
ถึงแม้ว่าโครงการนี้จะถูกมองแล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันว่าเป็นนโยบายประชานิยม
แต่ว่าภาพรวมนั้นก็ส่งผลดีกับภาวะทางเศรษฐกิจนะครับ
ติดตามจากบรรยายงานของคุณสิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณครับ
บรรยากาศจับจ่ายใช้สอยที่ยังชะลอตัวต่อเนื่อง
เพราะผู้บริโภคยังไม่มั่นใจว่าเศรษฐกิจไทยจะฟื้นตัว
ประกอบกับภัยแล้งที่คาดว่าจะรุนแรงกว่าทุกปี
กดดันให้ราคาสินค้าเกษตรตกต่ำ ทำให้หนี้ภาคครัวเรือนพุ่งสูงขึ้นถึงร้อยละสิบสอง
ซ้ำร้ายการส่งออกยังหดตัวต่อเนื่อง สิบสาม เดือน
ล้วนแต่เป็นปัจจัยลบที่รุมเร้าเศรษฐกิจไทยตลอดทั้งปี
รัฐจึงต้องออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบสาม
โดยเน้นเพิ่มเงินในกระเป๋าของประชาชน
เพื่อสร้างความคึกคักในการจับจ่าย
โดยเฉพาะเทศกาลสงกรานต์ที่จะมาถึง
มาตรการแรกที่คาดว่าจะคลอดออกมาคือการแจกเงินโบนัสข้าราชการและผู้มีรายได้น้อย
คาดว่าคนกลุ่มนี้เมื่อได้รับเงินแล้วจะใช้จ่ายเงินทันที
และใช้จ่ายมากกว่าเงินที่ได้รับไป
คาดว่าจะมีเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท
มาตรการที่สองจูงใจกลุ่มคนชนชั้นกลางท่องเที่ยวในประเทศกินเที่ยวช่วยชาติช่วงสงกรานต์กระตุ้นภาคการท่องเที่ยวในประเทศ
โครงการสุดท้ายที่เพิ่งออกมาล่าสุดโครงการบ้านประชารัฐ
เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านอสังหาริมทรัพย์
พยากรเศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยวิเคราะห์ว่า
มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบนี้จะทำให้มีเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ หนึ่งแสน ถึง สองแสน ล้านบาท
ร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ด บรรยากาศสงกรานต์ปีนี้เนี่ยเป็นบรรยากาศสงกรานต์ที่อาจจะเป็นภาพของการที่เราต้องการ แรงเติมเยอะ
ดังนั้นเนี่ย การส่งเสริมให้เกิดการเที่ยวให้เกิดการใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติมเนี่ย มันก็จะทำให้เทศกาลสงกรานต์มีความคึกคัก
ขณะที่ศูนย์วิจัยกสิกรไทยคาดหวังเม็ดเงินจากงบกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่จะเบิกจ่ายได้ในช่วงเดือนเมษายน
จะมีผลต่อเศรษฐกิจมากกว่า หากสามารถเบิกจ่ายได้ร้อยละเจ็ดสิบหรือประมาณ สี่หมื่น ล้านบาท
ในภาพรวมเนี่ย อาจจะไม่ได้เป็นเงินใหม่อาจจะเป็นการเกลี่ยงบประมาณที่มีอยู่แล้ว
ดังนั้นผลสุทธิทางการคลังในภาพรวมของการคลังทั้งปีอาจจะไม่ได้เปลี่ยนมากนัก
ส่วนใหญ่อย่างที่เรียนนะครับ น่าจะมาจากงบกลางปีเป็นหลักมากกว่า
แม้หลายฝ่ายอาจจะมองว่าการแจกเงินข้าราชการและผู้มีรายได้น้อย
จะคล้ายกับนโยบายประชานิยมที่เคยทำมาแล้วในอดีต
แต่นักวิชาการเห็นตรงกันว่าในภาวะที่เศรษฐกิจไทยไม่ปกติ
จำเป็นต้องพึ่งพาแรงอัดฉีดเม็ดเงินจากภาครัฐโอนเข้าสู่ระบบ
เพื่อให้เศรษฐกิจหมุนเร็วขึ้น
ในภาวะที่เศรษฐกิจไทยไม่ปกติไม่ว่าจะเป็นนโยบายประชานิยมหรือนโยบายประชารัฐ
แต่เป้าหมายหลักของการกระตุ้นเศรษฐกิจก็ไม่แตกต่างกัน คือเร่งฟื้นความเชื่อมั่น
กระตุ้นกำลังซื้อ ลดผลกระทบจากปัจจัยภายนอกประเทศที่ควบคุมไม่ได้
เพื่อพยุงให้เศรษฐกิจไทยในปีนี้ขยายตัวได้อย่างน้อยร้อยละสาม
สิริพักกมลไตรตึงตรีคูณข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน